คุณผู้ชมมาดูข่าวนี้กันต่อนะคะ
เกิดขึ้นที่จังหวัดกาญจนบุรีทีมข่าวเนี่ยถึงขั้นต้อง
ส่งทีมข่าวลงไปดูเลยนะลงไปพูดคุยกับแหล่งข่าวนะคะ
แล้วก็เรื่องแบบนี้ไม่ได้มีให้เห็นกันบ่อยนะคะ
คือมีเศรษฐีชาวกาญจนบุรีค่ะเขามีการจัดพิธีสวดพระพิธรรมศพให้หมา
หมาพันปั๊กสามวันสามคืนแบบนี้ค่ะ
มีรูปด้วยจัดแบบยิ่งใหญ่เหมือนจัดงานคนเลยเนอ
ใช่สถานที่ตั้งงานศพหมาชื่อว่าน้องยูโร
จัดภายในคฤหาสหรูหลังหนึ่งในตำบลปากแพรกอำเภอเมืองกาญจนบุรีนะคะ
คือภายในงานเนี่ยก็ลักษณะคือจัดเหมือนงานศพของคนเลยค่ะ
มีการนำเก้าอี้มาตั้งรอรับแขก
แล้วก็มีแม่ครัวเดินทางมาทำอาหารข้าวหวาน
เพื่อรอรับแขกอีกด้วยคุณดูสิโอ้โหจัดดีมาก
ทีนี้เราไปพูดคุยกับคุณพรพิทักษ์หรือว่าเสียตูน
แล้วก็ภรรยาของเขาก็คือนางนพัฒนันสมบูรณ์ทรัพย์
สองสามีภรรยาเจ้าของธุรกิจแล้วก็เป็นเจ้าของบ้าน
เล่าให้ฟังถึงความเป็นมาเรื่องของการจัดงานศพให้น้องยูโร
หมาพันปั๊กบอกว่าเลี้ยงเจ้ายูโรเนี่ยตั้งแต่อายุได้ยี่สิบวัน
มีความผูกพันมากรักเหมือนลูก
เวลานอนเนี่ยโอ้โหก็กระเบียดกระเสียดนอนกัน

ถ้าเกิดว่านับอายุเจ้ายูโรเนี่ยเทียบของหมาทั่วไปเนี่ย
มันเก้าสิบเอ็ดปีเลยนะแต่ตอนตายเนี่ยคือสิบสามปี
หลังจากที่ยูโรตายเมื่อวันที่ หก พฤษภาคมที่ผ่านมาทางครอบครัว
ก็เลยโทรศัพท์ไปปรึกษาหารือกับเจ้าอาวาส
วัดประชาราชบำรุงหรือว่าวัดรางหมันจังหวัดนครปฐม
ที่ นักธุรกิจสองรายเขาก็นับถือเป็นอย่างมาก
เจ้าอาวาสแนะนำบอกว่า ให้ทำบุญกรวดน้ำไปให้สามเช้า
แล้วก็จัดทำบุญสวดมนต์สามวันตอนเย็น
ก็ยูโรนอนกับผมมาต้อง ตลอดเวลา
ตั้งแต่เขายังเด็กก็นอนอยู่บนหัว
คนพูดง่ายก็หมอนคนละครึ่งใบ

คือถ้าถามว่าผูกพันไหมผูกพันมากกว่าลูก
เพราะว่าลูกเนี่ยเรียนหนังสือผมก็อยู่กันสองคน
ส่วนมากชีวิตประจำวันเย็นเอางี้กว่ากินข้าวก็กินกับผม
ในเมื่อผมสูญเสีย ถ้าถามว่าคล้ายๆว่าลูกรักแล้วกัน
ผมก็พร้อมที่จะทำอะไรให้ ก็ไม่รู้ว่าทำไปแล้ว

แต่ทำแล้วมีความมั่นใจว่าเขาคงได้รับ

สิ่งที่ทำเนี่ยมันเป็นความรักที่ มันมาก
มากกว่าที่ไม่รู้จะอธิบายแบบไหน อืม

ทีนี้ทั้งสองท่านเนี่ยยังบอกด้วยนะคะว่า

มีคนแนะนำบอกว่าให้ไปฝังให้ไปเผา

ตัดสินใจสร้างสุสานขึ้นมาภายในบริเวณบ้าน
เพื่อเก็บร่างของเจ้ายูโรเอาไว้
นอกจากนี้ตั้งใจทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับยูโรด้วย
บริจาคเงินหนึ่งแสนบาทให้กับมูลนิธิพิทักการ
เพื่อนำไปซื้ออุปกรณ์ดำน้ำใช้ค้นหาร่างของผู้สูญเสีย
แล้วก็จะนำเงินไปทำบุญให้กับวัดประชาราชบำรุงอีก
จำนวน ห้า ล้านบาทอีกด้วยค่ะ

ในส่วนทำดีก็อนุโมทนาสาธุไปแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะ